สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยกับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันนะครับ
คุณผู้ชมครับเพียงแค่สองอาทิตย์เท่านั้นหลังจากย่างก้าวเข้าสู่ปีใหม่
โลกของเราใบนี้ต้องเผชิญกับความแปรปรวนของสภาพอากาศนะครับรวมไปถึงภัยพิบัติเยอะแยะเต็มไปหมดเลยทีเดียวนะครับ
เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยนะครับว่าตลอดสองอาทิตย์นี้มีอะไรเกิดขึ้นกับเมืองไทยของเราโลกของเราบ้างนะครับ
เมืองไทยของเราแน่นอนครับตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาหลายจุดหลายพื้นที่ต้องเจอกับสภาพอากาศที่แปรปรวนนะครับ
มีทั้งร้อนทั้งฝนทั้งหนาวซึ่งก็ทำให้หลายคนได้รับผลกระทบนะครับสุขภาพย่ำแย่ไปตามๆกันนะครับ
ถัดออกไปอีกหน่อยนะครับพม่าในช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับเวลาประมาณตีหนึ่งยี่สิบหกนาทีเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวเกิดขึ้นนะครับกลางพม่าเลยนะครับ
ห่างจากบริเวณตัวเมืองแม่ห้องศรประมาณ สองร้อยยี่สิบสี่ กิโลเมตรเท่านั้น
แต่ว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ก็สามารถที่จะรับรู้ได้ถึงกรุงเทพมหานคร
ทำให้คนที่อยู่บนยอดตึกสูงต่างหวาดกลัวไปตามกัน
นี่คือในเอเชียของเรานะครับส่วนที่สหรัฐอเมริกา
ถ้าหากใครได้ติดตามคงต้องเจอกับข่าว
นี้นะครับก็คือความแปรปวนสภาพอากาศจากพายุหิมะที่เข้าถล่มในหลายพื้นที่ทีเดียวนะครับ
หมายถึงพายุไซโครนความกดอากาศต่ำ
ทำให้มีการต้องประกาศภาวะฉุกเฉินใน ห้า รัฐของนิวยอร์ก
มีการสั่งปิดสนามบินยกเลิกเที่ยวบินกว่า หกพัน เที่ยว
และนี่ถือว่าไม่ได้เป็นครั้งแรกนะครับที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ที่สหรัฐอเมริกา
ก่อนหน้านี้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นหลายต่อหลายครั้งนะครับ
แล้วก็แต่ละครั้งนั้นก็สร้างความเสียหายทั้งชีวิต
แล้วก็ทรัพย์สินเป็นวงกว้างเลยทีเดียว
จากอากาศหนาวจัดไปร้อนจัดกันบ้างนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ออสเตรเลียนะครับ
เป็นเหตุการณ์สภาพอากาศที่ร้อนจัดเกิดจากคลื่นความร้อนนะครับ
ทำให้อุณหภูมินั้นพุ่งสูงถึง สี่สิบเจ็ดจุดสาม องศาเซลเซียสที่นครซิดนีย์นะครับ
ถือว่าเป็นอุณหภูมิที่สูงที่สุดในรอบเจ็ดสิบเก้าปีละทีเดียวนะครับ
ทางการซิดนี่เองก็ประกาศเตือนประชาชนให้
ระวังการเกิดเพลิงไหม้สั่งห้ามประชาชนอย่าจุดไฟเด็ดขาดนะครับเพราะว่าอาจจะทำให้เกิดไฟป่าได้ทั้งนี้เนี่ยนะครับอุณหภูมิที่วัดได้ดังกล่าวถือว่าเป็นอุณหภูมิที่ใกล้เคียงกับปี สองพัน
ครั้งนั้นวัดอุณหภูมิได้ สี่สิบเจ็ดจุดแปด องศาเซลเซียต
นี่คือสองอาทิตย์แรกเท่านั้นนะครับ
เกิดความเปลี่ยนแปลงต่อสภาพอากาศทั่วโลกของเราใบนี้

ใครที่จะเดินทางตามจุดต่างทั้งในไทยเองต่างประเทศเอง
ต้องเฝ้าติดตามการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ
รวมไปถึงภัยทางธรรมชาติเหล่านี้อย่างต่อเนื่องนะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ